มีเรื่องคุณผู้ชมฮะแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัดกับพระแล้วก็ญาติโยม
ถ้าพูดถึงทนายอนัญชัยสักสองสามวันก่อนเนี่ยเราจะพูดถึงวัดพระธาตุพนม
ตอนนั้นมันมีกรณีเรื่องของการให้พ่อค้าแม่ค้าออกจากพื้นที่หน้าวัดไปก่อน

คือช่วงนี้บทบาทของทนายเปี๊ยกเนี่ยในเรื่องของทนายกองทัพธรรมเนี่ยมันชัดขึ้น

แต่อันนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับวัดดังย่านบางรักคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาลุกฮือนะถือป้ายประท้วงแล้วเกือบจะปะทะกับชายชุดดำ
ซึ่งเชื่อว่าได้รับการว่าจ้างมาดูแลความเรียบร้อยภายในวัด
แล้วเป็นการกีดกันไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยใกล้เจ้าอาวาสนะ

วันนี้ผมจะแจ้งพวกคุณบุกรุกทุกคน

มายืนอยู่กับบรรดาชาวบ้านรอบวัดมหาพฤทธารามวรวิหารครับ

จะขับไล่พระสิทธิชัยหรือพระหมู
ซึ่งทำหน้าที่อุปถากดูแลพระราชพระราชวชิราภรณ์เจ้าอาวาสวัด
อายุ แปดสิบสาม ปี เอ้าทำไมล่ะทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
คือชาวบ้านและผู้ช่วยเจ้าอาวาสได้ส่งหนังสือร้องไปยังทนายอนัญชัย
ประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมครับให้มาตรวจสอบหน่อยว่า
พระหมูหรือพระสิทธิชัยเนี่ยมีพฤติการวางอำนาจบาดใหญ่
ไปใกล้ชิดกับเจ้าอาวาส แล้วคิดไปเองว่าจะมีคนเข้ามาปองร้ายเจ้าอาวาสวัดครับ
นอกจากนี้ยังอ้างว่าพระหมูเนี่ยนะมีการไปชักนำให้องค์กรภายนอก
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนมาจนถึงปัจจุบัน
นั่นแหละที่ชาวบ้านมองว่าเป็นการเกณฑ์ชายชุดดำและแต่งกายคล้ายตำรวจหลายคนมา
ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเดินตรวจตราในวัดทั้งวันทั้งคืน
หลังจากนั้นเจ้าอาวาสได้มีการแต่งตั้งบุคคลจากองค์กรนี้
เป็นวัยวัชกรสองคนซึ่งไม่ถูกต้องตามกฎมหาเถระสมาคม
พร้อมทั้งสั่งการเรื่องต่างภายในวัด
นี่แหละที่ชาวบ้านเขาไม่พอใจกัน

วัยยาวัชกรของวัดชื่อว่านายเปรมวิทย์ออกมาชี้แจงว่า
ที่เจ้าอาวาสวัดกระทำการทุกอย่างเนี่ย
กระทำด้วยสติสัมปชัญญะ

แล้วยังออกปฏิบัติธรรมกิจของสงฆ์
ส่วนพระหมูหรือว่าพระสิทธิชัย
ที่โดนกล่าวหาว่าเป็นเพียงพระอุปถากที่มาดูแลเท่านั้นเนี่ย
ไม่ได้มาแสวงหาผลประโยชน์ใดนะ

ว่าจะให้ใครเข้าพบเจ้าอาวาสวัดได้บ้าง
โดยทนายอนัญชัยกับผู้แทนเจ้าคณะ
ก็เข้าไปพบเจ้าอาวาสและการเจรจาในกุฏิเป็นไปอย่างดุเดือดเลยครับ
กระทั่งผ่านไปสิบห้านาทีคุณผู้ชม
ทนายอนัญชัยออกมาจากกุฏิ
แล้วก็เปิดเผยนี่ฮะจังหวะนี้ออกมาแล้ว
แล้วก็บอกว่าเจ้าอาวาสยืนยันว่าการแต่งตั้งวัยยาวัจกรถูกต้องนะ

จึงได้มีการเสนอให้มีการสอบอธิกรณ์ เจ้าอาวาสโดยเป็นการเร่งด่วนเลยครับ
ฟังทนายเปี๊ยกตรงนี้หน่อยฮะ
ในเมื่อท่านไม่ยอมรับ
ในสิ่งที่เราบอกในข้อกฎหมายชัดเจน
ผิดจากนี้ผมยอมติดคุก
ผมจะทำหนังสือถึงทั้งสาม
คือแขวงเขตภาค
และก็จะกราบเรียนสมเด็จพระสังฆราช

เป็นของประชาชน
ไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่ง
ไม่ใช่เป็นของเจ้าอาวาสนะครับ
นี่คือตอนที่ทนายอนัญชัยออกมาพูดแล้วก็ชาวบ้านเฮเลยนะ
แต่ทีนี้มาดูฝั่งที่ถูกพาดพิงบ้าง
ฟังไทยรัฐทีวีต้องฟังทุกด้านครับคุณผู้ชมฮะ
พระที่ถูกพาดพิงก็คือพระสิทธิชัยหรือพระหมู
รวมไปถึงอีกคนนึงก็คือพระราชวชิราภรณ์เจ้าอาวาสวัดมหาพฤทธารามวรวิหาร
นี่ฮะท่านนั่งคู่กันเลย ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาเลยนะ
อย่างพระหมูเนี่ยยืนยันว่าที่ถูกกล่าวหาไม่ได้เป็นดังนั้นนะ
ตนเองเนี่ยอาสาเข้ามาดูแลเจ้าอาวาสเพราะเห็นว่าเจ้าอาวาสชราภาพแล้ว
และที่สำคัญไม่เคยคิดจะมายึดอำนาจจากเจ้าอาวาสตามที่โดนชาวบ้านกล่าวหากัน
ส่วนเจ้าอาวาสวัดก็ปกป้องพระหมูด้วยครับคุณผู้ชม
ท่านเจ้าอาวาสไม่เชื่อว่าพระหมูจะมายึดอำนาจท่านแต่อย่างใด
หรือประพฤติตัวตามที่มีคนกล่าวหาแต่อย่างใด
ซึ่งอาตมาก็คือตัวเจ้าอาวาสวัดเนี่ย รักพระหมูเหมือนลูกชายเลยครับ
ก็ดูแลตลอดนั่นมัน จนกว่า จะจากกัน ตลอดสิ้นชีวิตนั้น รักเขามึงกับลูกชายนะ นอกเลยก็ไม่ได้คิดอะไรมากให้หมูออกไปให้หมูออกไปแล้วมันเรื่องอะไรของมัน มันไม่ใช่เรื่องของชาวบ้าน
นี่เป็นเรื่องภายในของวัด
ด้านซ้ายคือเจ้าอาวาสนะส่วนทางขวาก็คือพระหมูครับ
ที่โทรกล่าวหาก็ขนาดใส่แมสยัง รู้ได้ว่าท่านร้องไห้อยู่
ส่วนทนายอนัญชัยก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับชายชุดดำในข้อหาบุกรุกครับ
ส่วนเจ้าอาวาสวัดเนี่ยทนายอนันต์ชัยบอกก็ให้คณะอธิกรตรวจสอบ
แล้วเดี๋ยวจะดำเนินการร้องทุกข์ดำเนินคดีกับเจ้าอาวาสวัดต่อไปครับ
เรื่องนี้น่าจะต้องตามยาวๆครับ ใช่ค่ะ